มาดูเหตุไฟไหม้ภายในวัดที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างนะครับ

ทำให้ภายในหนึ่งชั่วโมงสร้างความเสียหายอย่างหนัก
ทั้งสาราการประเรียนแล้วก็กุฏิวัดนะครับ
แต่ว่าปรากฏว่ามีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นคุณ

แต่ว่าพระพุทธรูปนับสิบองค์ไฟไม่ไหม้

แต่ว่าโต๊ะหมู่บูชาที่ตั้งพระพุทธรูปเนี่ย

คือเสียหายดูความเสียหายเสียหายทั้งหลังเลยนะ

ก็ดูสภาพที่ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง

ถูกระดมฉีดน้ำสกัดเพลิง

สาราการประเรียนวัดที่มีอายุเก่าแก่นับร้อยปี
พร้อมด้วยกุฏิสงฆ์หลังใหญ่ถูกไฟไหม้ทั้งหมดนะครับ
รวมทรัพย์สินสิ่งของมีค่าอัฐบริคารต่างของสงฆ์
แล้วก็ทรัพย์สินอื่นที่ถูกไฟไหม้
ในครั้งนี้มีมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทนะครับ

เพราะว่าบริเวณพระประธานบนสาราการประเรียนวัด
พระพุทธรูปนับสิบองค์ที่อยู่บริเวณที่ตั้งฐานพระ

มีเศษฝ้าเพดานหล่นลงมาปกปิดพระพุทธรูปไว้

ที่อยู่ติดอยู่ที่ประตูกระจกทางเข้าสาราการประเรียน

ด้านชาวบ้านพากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
นี่คือความอัศจรรย์ความเชื่อนะครับ
แต่ก็เสียดายทรัพย์สินสิ่งของมีค่าทั้งหมดที่มีอยู่

เพราะว่าทรัพย์สินกว่าจะหามาได้ใช้เวลาหลายสิบปี
แล้วก็สาราและกุฏิถือว่าเป็นสาราเก่าแก่นะครับ
มาดูเหตุไฟไหม้อีกที่หนึ่งนะฮะที่ชัยภูมินะครับ
ก็เป็นเหตุไฟไหม้แล้วก็ไฟคลอกนายบุญเหลือมีราศี
เป็นผู้สูงอายุวัยเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตบนกระท่อม
ติดกับป่าละเมาะเชิงเขาห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
โดยตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านบำเน็ตสุวรรณ
ตำบลถ้ำบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงหนองบัวแดงนะฮะ
สภาพศพอยู่ในลักษณะนอนตะแคงซ้าย
ใกล้มือยังพบว่ามีตะเกียงน้ำมันที่ถูกไฟไหม้ล้มอยู่ครับ
ได้ชนะสูตรพลิกศพลงความเห็นเบื้องต้นว่าเป็นการเสียชีวิตจากการถูกไฟไหม้
ญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุจึงขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
จากการสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ตายมีความผูกพันกับที่นามากแล้วก็มักจะออกไปนอนเฝ้าพื้นที่นาเสมอ
สาเหตุการเสียชีวิตน่าจะมาจากการจุดตะเกียงเพื่อไล่ความมืดนะครับแล้วก็ไล่แมลงต่างๆเนี่ยนะฮะ
และอาจจะเดินสะดุดพื้นไม้จนล้มและเกิดอาการวูบ
ไฟจากตะเกียงน้ำมันก็ลุกลาม ขณะที่นายบุญเหลือนอนสลบไม่ได้สตินะครับจนถูกไฟไหม้เสียชีวิตดังกล่าวครับ